ชัดข่าวเที่ยงในช่วงนี้มาดูเรื่องของพิพิธภัณฑ์ต้านโกง
ซึ่งวันนี้มีพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้ว
โดยประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเดินทางไปเป็นประธานในการเปิดพิพิธภัณฑ์ต้านโกง
โดยระบุว่าอยากให้ใช้คำว่าปล้นชาติกับคนที่โกงมากกว่า
รวมถึงเสนอแนะให้ปปชค่ะมอบรางวัลแก่คนที่กลับใจด้วยค่ะ
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
เป็นประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือพิพิธภัณฑ์ต้านโกง ซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานปปชถนนพิษณุโลก
โดยพลเอกเปรมกล่าวในตอนหนึ่งว่ารู้สึกดีใจที่ปปชทำงานเพื่อประเทศ
เพื่อไล่คนโกงไปอยู่ทะเลและภูเขา ซึ่งเราต้องทำแม้จะเปิดพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ชอบ
เพราะยังมีคนโกงหากทำให้เยาวชนเข้าใจว่าการโกงมีพิษภัยอย่างไร
ทำให้ประเทศอ่อนแออย่างไรก็มีหวังให้การโกงหายไปได้ค่ะ
เพราะมันที่เรามีอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะไปทำประโยชน์ให้กับประเทศ
เขาก็เอาใส่กระเป๋า นั่นก็คือการปล้น คือโกงชาติ
โกงตัวเอง โกงตัวคุณเอง คุณที่กำลังโกงอยู่นะคือคุณก็ถูกโกงด้วย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า พิพิธภัณฑ์ของคุณวิชาเนี่ย

ด้านนายวิชามหาคุณในฐานะประธานอนุกรรมการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์
กล่าวว่า ปปชเล็งเห็นความสำคัญของการสร้างพิพิธภัณฑ์
เพื่อให้บุคคลภายนอกได้เข้าไปร่วมกันเรียนรู้
และปลูกจิตสำนึกถึงความสำคัญของการป้องกันและปราบปรามทุจริต
ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีเป้าหมายที่สำคัญ
ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ศูนย์กลางที่สมบูรณ์แบบที่มีรูปแบบ
และพื้นที่ใช้งานที่ครบครันทันสมัยเข้าถึงง่าย
และเป็นต้นแบบของการใช้กระบวนการมีส่วนร่วมจากประชาชนค่ะ